คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้เหตุการณ์ที่สงขลาค่ะ
ฟิล์มวัยยี่สิบสามปีที่ทางครอบครัวไปแจ้งความคนหายเอาไว้
ตั้งแต่เมื่อวันที่เก้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
ทางเจ้าหน้าที่ก็ออกตามหาไปคุยกับเพื่อนของในฟิล์ม
คุยไปคุยมาเพื่อนของในฟิล์มกลุ่มนี้จำนวนด้วยหลักฐาน
รับสารภาพว่าร่วมกันฆ่าในฟิล์มแล้วเอาศพไปฝังดินเอาไว้เนี่ยนะคะ
จนต้องให้ตัวเพื่อนของในฟิล์มไปชี้จุดว่าฝังศพเอาไว้ตรงไหน
แล้วก็เจอศพจริงถูกฝังดินเอาไว้
ตำรวจก็เลยต้องควบคุมตัวเพื่อนของในฟิล์มกลุ่มนี้นะคะดำเนินคดี
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เขาอ้างว่าที่ร่วมกันฆ่าในฟิล์มก็เพราะว่าในฟิล์มเป็นสายให้ตำรวจ

เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะตำรวจนำตัวผู้ต้องหาห้าคนนะคะ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพเพราะว่าไปก่อเหตุ
ฆ่าในฟิล์มหรือนายวรรณชิตหนูสันทัศน์อายุยี่สิบสามปี
เอาศพไปยัดกระสอบฝังเอาไว้ในสวนมะพร้าว
ในพื้นที่บ้านนาต้นปีกหมู่หกอำเภอนาม่อมจังหวัดสงขลา
ผู้ต้องหาทั้งห้าคนก็คือเป็นเพื่อนของผู้ตายค่ะ
คนนี้ประกอบไปด้วยนายนัทศาสตร์แก้วทองกุลหรือนิวอายุยี่สิบสี่ปี
นายวรากรปานเมืองหรือกรอายุสามสิบปี
นายอภิรักษ์สะอาดหรือมินอายุยี่สิบหกปี
นายพงศธรพืชภัยทูลหรือโอมอายุยี่สิบสามปี
นายกิติพัฒน์แก้วสกูลหรือต้นอายุสามสิบปี

แต่กลายเป็นว่าร่วมกันฆ่าเขาแล้วก็เอาเขาไปฝังดินเอาไว้นะคะ
ทำแผนเริ่มแบบนี้ค่ะจุดแรกก็คือที่ขนำในสวนมะพร้าว
ในพื้นที่บ้านนาต้นปีกหมู่แปดตำบลทุ่งขมิ้น
เป็นจุดที่ในฟิล์มผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ไป
เพื่อนบอกว่าในฟิล์มขี่ไปเพื่อไปรับยาเสพติด
แต่กลายเป็นว่ามีเรื่องชกต่อยกัน
จับในฟิล์มเนี่ยนะคะยัดใส่กระสอบแล้วก็เอาไปทิ้ง
คือจับแบบพับขาเพื่อให้ยัดใส่กระสอบได้เพื่อเอาศพไปทิ้ง
จุดที่สองค่ะคือขี่รถจักรยานยนต์นำศพไปทิ้งในร่องดินนะคะ
ที่ชายป่าบ้านโคกทังอยู่ห่างจากขนำไปประมาณหกกิโลเมตร
จุดนี้ในนิวกับในกรเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ขนศพไปทิ้งค่ะ
คือเอาศพพาดเอาไว้ตรงกลางคนหนึ่งขี่คนหนึ่งซ้อนแล้วศพแบบนอนพาดตรงกลางเลยนะคะ
คือในนิวเนี่ยเอาปืนยิงซ้ำที่หัวอีกนัดหนึ่งเพื่อให้มั่นใจว่าตายจริง
หลังจากนั้นในนิวเดินข้ามศพไปมาห้ารอบ
เชื่อว่าเป็นการตัดขาดจากวิญญาณไม่ให้ตามกลับไป
หรือจะได้จำไม่ได้ว่าใครเป็นคนฆ่านี่มีการทำแบบนี้ด้วยเนี่ย
ข้ามไปข้ามมาห้ารอบอะค่ะค่ะคือเอาทุกทางเลยนะอืม
ส่วนจุดที่สามค่ะบ้านพักของในกรอยู่ห่างจากจุดทิ้งศพประมาณหนึ่งกิโลนะคะ
ในกรกับในนิวไปถอดเสื้อผ้าที่เปื้อนเลือดแล้วก็เผาทิ้งเลยที่หลังบ้าน
หลังจากนั้นก็อาบน้ำทำความสะอาดร่างกาย
จุดที่สี่เป็นจุดที่ในนิวกับในกรขี่รถจักรยานยนต์ของผู้ตายไปทิ้งในเมืองร้าง
เป็นพื้นที่บ้านทุ่งตะโนด แล้วก็ให้เพื่อนมารับกลับไปที่ขนำ
ก็คือจุดที่ฆ่าจุดแรกอะค่ะ หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปตอนเช้า
จุดสุดท้ายบ้านพักของในนิวในพื้นที่หมู่ห้าเป็นจุดที่เอาปืนจุดสามแปด
มายิงผู้ตายอะนะคะไปเอาปืนตรงนี้นี่นะคะคือห้าจุดที่นำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ทีนี้ค่ะจากการสอบสวนในนิวกับในกรเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้
ช่วงตีสาม สิบพฤษภาคม นั่งเล่นกันอยู่ในขนำที่สวนยางพารา
ฟิล์มผู้ตายส่งข้อความไปหาบอกว่าจะเข้าไปเอายาเสพติดเขาอ้างแบบนี้นะ
ในโอมหนึ่งในแก๊งเพื่อนที่นั่งอยู่ด้วยกัน ส่งข้อความไปต่อว่าในฟิล์ม
บอกว่าในฟิล์มเป็นสายให้ตำรวจใช่ไหม ในฟิล์มก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ไปหาถึงขนำแล้วทะเลาะกัน
คือไปต่อยหน้าในโอมก่อนเพราะว่าในโอมส่งข้อความไปด่า
พอต่อยปุ๊บชุนละมุนกันเลยทีนี้ชกต่อยกันชุนละมุน
สร้อยข้อมือกับโทรศัพท์ของในฟิล์มผู้ตายตกอยู่ตรงนั้นนะคะ
จากนั้นกลุ่มผู้ก่อเหตุเอาจอบตีโอ้โหเตะซ้ำเอาไม้ฟาด
เนี่ยคือห้ารุ่มหนึ่งเลยนะถูกต้องในฟิล์มก็วิ่งหนีสุดท้ายไม่ไหวแล้วอะหนีไม่ไหว
ก็แน่นิ่งไปเลยในนิวกับในกรเห็นว่าทำร้ายในฟิล์มจนแน่นิ่งไปแล้ว
ก็เอาร่างของในฟิล์มยัดใส่ถุงกระสอบปุ๋ย
อย่างที่บอกว่าถุงมันถุงมันสั้น พับขาก่อนนะ พับขาแล้วยัดใส่ถุงเลยอะค่ะ
หลังจากนั้นเอาถุงพลาสติกสีดำคลุมหัวอีกรอบช่วยกันยกกระสอบที่ใส่ศพแล้วเนี่ยนะ
วางพาดขวางบนเบาะรถจักรยานยนต์แบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นรถจักรยานยนต์ของผู้ตายอะ
ขี่กันไปไปทิ้งศพในกรเป็นคนขี่ในนิวเป็นคนซ้อนเอาศพวางตรงกลาง
พอไปถึงจุดที่ทิ้งศพในนิวเอาปืนจ่อยิงซ้ำที่หัวอีกรอบเพื่อให้มั่นใจว่าในฟิล์มตายแล้วแน่
แล้วขี่รถในฟิล์มผู้ตายไปทิ้งในสระน้ำนะคะในนิวอ้างว่าแค้นใจ
ที่ในฟิล์มเนี่ยเป็นเพื่อนรักกัน แต่ในฟิล์มดันไปเป็นสายให้ตำรวจพาตำรวจไปค้นที่บ้าน
จนไปจับแม่ของเขาพร้อมกับยาเสพติดที่อยู่ในบ้านเขาบอกเขาแค้นมากก็เลยลงมือก่อเหตุนี้

ยังต้องโทษอยู่ใช่ไหม ไม่ไม่ว่านะ อ๋อประกันตัวออกมาแล้วเหรอครับ
ก็เลยก็คิดว่าเพื่อนไปแจ้งจับแม่เราใช่ไหมสาเหตุนี้ใช่ไหมสาเหตุเดียวไม่ไม่มีเรื่องอื่น
ด้านแม่ของในฟิล์มผู้ตายนะคะนางอังสุวีขุนหมุดอายุสี่สิบสามปี
เล่าให้ฟังว่าลูกชายหายไปจากบ้านตั้งแต่เก้าพฤษภาคม
วันนั้นลูกชายโทรศัพท์หาไลน์หาลูกสะพ้ายบอกรัก แล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย
สาเหตุแม่บอกว่าก็เป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้แม่ของในนิวหนึ่งในผู้ต้องหาค่ะ
ถูกจับเรื่องยาเสพติด ในนิวก็เลยแค้นคิดว่าในฟิล์มลูกชายแม่ไปแจ้งตำรวจ
เป็นสายให้ตำรวจแต่แม่ก็บอกว่าไม่คิดเลยนะคะว่าจะทำกันขนาดนี้
เพราะว่ากลุ่มผู้ต้องหาห้าคนเนี่ยนะก็คือเป็นเพื่อนของในฟิล์มผู้ตาย
เป็นเพื่อนสนิทกันด้วยบางคนถึงขั้นไปกินไปนอนที่บ้านของในฟิล์มอยู่บ่อย
สุดท้ายมาฆ่าเขาตายแบบนี้นะคะแม่ของในฟิล์มบอกว่าในฟิล์มเนี่ยเพิ่งมีลูก
ลูกเพิ่งคลอดได้สามวันโอ้โหแล้วมาเกิดเหตุแบบนี้ค่ะ เขามีเรื่องกับน้องฟิล์มอยู่เรื่องที่ว่าแม่เขาถูกจับ เขาหาว่าลูกบ่าวแม่เป็นหมานาย ถึงลูกบ่าวแม่ไม่ได้เป็นหมานายคือมันมีเหตุผลของมัน
การทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันนี้

ทำแผนตั้งแต่เช้าเลยจุดที่ทำแผนก็อยู่ในป่า
หลังจากนั้นก็เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
เพื่อนสนิทกันแท้นะคะยังทำกันได้เลย อืม